ทางกรุงเทพมหานครได้จัดพิธีสงฆ์ทำบุญตักบาท
ถวายพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดช
เนื่องในโอกาสในวาระครบรอบวันสวรรคตครบ เจ็ด วัน
เพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ
ไปติดตามเรื่องนี้จากคุณพัชรวรินทร์พัชรประภานันท์
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี รายงานจากลานคนเมืองกรุงเทพมหานครค่ะ
คณะผู้บริหารกรุงเทพมหานครจัดพิธีสงฆ์ทำบุญตักบาท
เพื่อถวายพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ซึ่งพิธีสงฆ์นั้นได้เริ่มขึ้นเมื่อเวลาเจ็ดนาฬิกาที่ผ่านมาค่ะ
ซึ่งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะคะจะนำเหล่าข้าราชการและประชาชนทำบุญใส่บาตร
พระสงฆ์จำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบแปด รูปค่ะ เนื่องในวาระครบวันสวรรคตครบ เจ็ด วัน
ค่ะ พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครพร้อมคณะ
นำเหล่าข้าราชการและบุคลากรกรุงเทพมหานครทั้ง ห้าสิบ เขต
พร้อมประชาชนร่วมพิธีสงฆ์ทำบุญตักบาท
ถวายพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ในวาระครบวันสวรรคตครบเจ็ดวัน
เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณค่ะ
โดยมีพระสงฆ์จำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบแปด รูปรับบิณฑบาต
ที่บริเวณลานคนเมืองหน้าศาลาว่าการกรุงเทพมหานครค่ะ
ด้านข้าราชการที่มาเข้าร่วมพิธีทำบุญตักบาทถวายพระราชกุศล
แด่พระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดช
ในวาระครบวันสวรรคตครบเจ็ดวัน
ได้เตรียมข้าวสารอาหารแห้งมาถวายพระสงฆ์
กันตั้งแต่เวลาหกนาฬิกาที่ผ่านมาค่ะ
แล้วก็บอกเป็นเสียงเดียวกันนะคะว่า
รู้สึกดีใจที่ได้เกิดมาเป็นคนไทย
และจากนี้ไปจะน้อมนำพระราชดำรัฐ
ของพระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดช
มาใช้ในการปฏิบัติหน้าที่ข้าราชการ
รวมไปถึงจะน้อมนำพระราชดำรัฐ
ไปใช้ในชีวิตประจำวันด้วยค่ะ หน้าที่ที่ได้รับมอบหมายและบางครั้งเราก็ต้องทำให้เกินจากหน้าที่เราไปด้วยคือ
เอาใจเขามาใส่ใจเราว่าถ้าเป็นเราเป็นลูกเราเป็นญาติพี่น้องเราเหมือนที่ท่านทำกับ
พวกเราอย่างทุกวันนี้ก็ที่ผ่านมาก็คือท่านไม่ได้คิดว่าท่านเป็นนายแต่ท่านคือพ่อพ่อต้องการให้ทุกสิ่งอย่างที่ดีที่สุดสำหรับลูกเพราะฉะนั้นเราในฐานะข้า
ประชาชนก็คือญาติของเรา เราก็ทำยังไงเหมือนที่เราทำงานให้กับญาติอะค่ะ เราก็จะทำแบบนั้นเหมือนที่ท่านทำ ภูมิใจในในแง่ของอาการได้ ได้ทำงานงานสนอง นะคะสนองพระบรมราชโองการสนองพระเดชพระคุณ
พระมหากรุณาธิคุณทั้งหลายแหล่เนี่ยนะคะ
จากเดิมที่เราก็ทำดีอยู่แล้วนะคะ
แต่ณวันนี้เราตั้งปฏิญาณเลยว่าต้องทำให้ดียิ่งขึ้น
นะคะ ค่ะ นอกจากนี้ค่ะกรุงเทพมหานครได้เปิดให้ลงนามถวายความอาลัยทุกวันนะคะ
ระหว่างเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึงเวลา สิบหกนาฬิกาค่ะ
นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปค่ะ
และตอนนี้เองนะคะ เหล่าข้าราชการและประชาชน
ก็กำลังร่วมทำบุญตักบาทพระสงฆ์หนึ่งร้อยแปดสิบแปดรูปค่ะ
และทางกรุงเทพมหานครนะคะก็จะจัดพิธีทำบุญตักบาตรขึ้นอีกครั้ง
ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนี้นะคะ เนื่องในวาระครบวันสวรรคตครบ สิบห้า วันค่ะ

ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากศาลาว่าการกรุงเทพมหานครค่ะ